ล่ะ อีกหนึ่งอย่างอยากจะให้ดูกันนะครับมะพร้าวใครก็ใครก็ชอบกิน
แต่เวลาปอกมันละยากใช่ไหม เอางี้สามขั้นตอนง่ายๆกับมะพร้าวที่ผมจะนำเสนอก็แค่เปิดโบ๊ะแทงบักปั๊บดูดบวบ ใช่
ติดตามกันเลยกับคุณชนะอยากเล่า
มันเปิดโบ๊ะแทงบักดูดบวบจริง ๆที่จังหวัดราชบุรีไปเจอกับคุณณรงค์ศักดิ์มันง่ายขนาดนั้นเหรอ
ชื่นสุชนชาวอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเขาได้มาออกแบบและพัฒนาเครื่องดื่มมะพร้าวจนได้ผลิตภัณฑ์
โคโคบัคเก็ต เขาบอกว่า ผลิตภัณฑ์ของเขาขายไปต่างประเทศได้เลยนะจะบอกให้
แล้วนะฮะเขาใช้เนี่ยมะพร้าวพันธุ์ก้นจีบที่มีคุณภาพดี
แล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างสม่ำเสมอในทุกๆ สิบแปดถึงยี่สิบ วันเพื่อให้ได้น้ำ
และเนื้อของมะพร้าวที่มีรสชาติหวานหอมสดชื่น อุ้ยอยากกินเลยอะ
จริงแล้วเอาไปล้างเสร็จปั๊บก็เข้าสู่กระบวนการปอกและควั่นให้เป็นรูปทรงกระบอก
พร้อมกับทำเครื่องหมายเจาะที่บริเวณตำแหน่งบนลูกมะพร้าว อ่า
เขาบอกว่าเก็บรักษาในถุงบรรจุภัณฑ์ชนิดพิเศษสามารถเก็บรักษาได้นานถึงสามเดือน อุ้ยนานด้วยนะ
เห็นไหมบอกเลยว่ามันง่ายมากแล้วอุณหภูมิที่เก็บก็คือหนึ่งถึงห้าองศาเซลเซียส
วิธีการดื่มอย่างที่ผมบอกฮะ เปิดโบ๊ะแทงบักดูดบวบ อุ้ยโอ้
ตายแล้วดูน่ากลัว จริงๆใช้หลอดเจาะลงไปให้ทะลุถึงเนื้อดูดกินอย่างสบายใจ
นี่ไง โคโค่บัคเก็ตหนึ่งชุดจำหน่ายอยู่ที่หกสิบห้าบาท
สนใจ ทำไงดี สามารถสอบถามไปได้นะครับ
ช่องทางเราขึ้นให้แล้วนี่มันง่ายมากแทงเข้าไปแบบนี้เนี่ย
คือมันจะเหมือนเป็นจุกที่แบบปักลงไปแล้ว
ทำให้หลอดทะลุลงไปได้ อุ้ยมัน ถูกต้อง กินง่ายมากเลยอะ
คุณรู้ไหมดิฉันมีปัญหาคือผู้หญิงเอาส่วนใหญ่เนอะ
ก็จะมีปัญหาที่ว่าเราอยากดื่มน้ำมะพร้าวที่เขาขายเป็นรส
แต่ว่าถ้าเกิดเราจะซื้อเป็นลูกอะเออ
มันปอกไม่ได้ มันปอกยากบางคนก็ปอกไม่เป็น
เอานี่แหละฮะคุณผู้ชมลองสั่งกันไปได้นะ
ที่จังหวัดราชบุรี โอ้โหไอเดียดีมากเลย
ลองเสิร์ชดูแล้วกันเนาะโคโคบัคเก็ตคุณผู้ชมเจออย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ใช่แล้วเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน
คือก่อนหน้านี้เราเริ่มจะเคยเห็นว่าแบบเหมือนน้ำมะพร้าวเนี่ย
ที่เขาทำขายมะพร้าวเขาจะปอกให้ให้มันดูแบบ
ง่ายต่อการทานก็คือปอกให้เป็นลูกกลมเลย
แล้วก็ขายเป็นแบบแพ็คเกจแบบนั้นก็คือไม่มีกะลาแล้ว
หรืออาจจะมีกะลาอยู่ครึ่งข้างล่างนิดเดียวเป็นฐานไว้
ใช่ไหมแต่นวัตกรรมอันนี้ มันไปไกลแล้วเนาะ
เก็บรักษาได้นาน เออ แล้วผมจะบอกแบบนี้
ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาชุดนี้เนี่ยไม่ได้ขายในเมืองไทยอย่างเดียว
เขาขายไปต่างประเทศแล้วจริง มะพร้าวไทยโกอินเตอร์
โกอินเตอร์ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวอเมริกงอเมริกาเนี่ยก็จัดเหมือนกัน

ชอบดิฉันชอบน่าจะถูกอกถูกใจคนที่ชื่นชอบในการแบบว่า
ดื่มน้ำมะพร้าวหรืออะไรแบบนี้มันก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่สะดวกสบาย
แล้วก็เก็บรักษาได้นานด้วย
มันง่ายมากเลย สุดยอดจริงๆเลยนะ ครับใช่แล้วอะ คุณผู้ชม